รถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยมีการดำเนินการสองช่วงนะครับ
โดยที่มีจุดแบ่งอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรม ช่วงที่สองคือช่วงที่มีปัญหา
ช่วงที่หนึ่งคุณภาคภูมิรู้ไหมครับว่าเขาสร้างไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเสร็จแล้วแต่เมื่อสร้างเสร็จก็ยังเดินไม่ได้
เหตุที่ยังเดินไม่ได้เพราะเขาต้องการรอช่วงที่สองให้เสร็จ
แล้วคุณคิดดูแล้วกันตอนนี้ยังไม่ประมูลเลยแล้วมันจะเสร็จเนี่ย
อีกกี่ปี ดังนั้นการเดินทั้งเส้นเนี่ยมันจะเดินไม่ได้ อืม
ถ้าเกิดเสร็จแค่ครึ่งเดียว อันนี้คุณต้องฟังให้เข้าใจก่อน
ช่วงหนึ่งเสร็จแล้วอีกห้าเปอร์เซ็นต์เอง ครับ
ช่วงที่สองยังไม่ประมูลเลย ดังนั้นการประมูลครั้งนี้
จะต้องการสองอย่างด้วยกันนะครับท่านผู้ชมจะฟังจากผมเนี่ย
จะง่ายและเข้าใจคือต้องการคนเดินรถ คนเดินรถไฟอืม
กับต้องการบริษัทรับเหมาสองอย่างนี้ต้องคู่กันไป
ก็คือร่วมทุนกันนะครับทีนี้เขาก็ออกการประมูลมา
ก็ปรากฏว่ามีคนที่ไม่ได้ประมูลด้วยในครั้งแรกเนี่ยไปโต้แย้ง
บอกเอ้ยนี่มันคุณสมบัติตั้งอย่างนี้ ที โอ อาร์ ก็คืออย่างนี้
ไม่ยุติธรรมให้ยกเลิกเออรอฟอร์มก็ยกเลิก
หลังจากไอ้นี่มันล็อกแค่สองอาทิตย์นะ ก็คือบริษัทอิตาเลียนไทย ครับ
หลังจากนั้นมีการเปิดประมูลครั้งที่สองมีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่ ที โอ อาร์ ใหม่
โดยใช้ง่ายๆเลยคือสองข้อเท่านั้นคือข้อแรกเนี่ย
เขาทำเป็นเปิดกว้างให้กับคนเดินรถไฟทั่วโลกมาประมูลมาร่วมด้วย
เปิดได้หมดนะจะมาจากจีนญี่ปุ่นอเมริกาได้หมด
แต่โดนล็อกคอที่ข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า ยังไงฮะ
จะต้องมีระบบรางระบบอุโมงค์ระบบสถานีทั้งสามอย่างเนี่ย
ผู้รับเหมาจะต้องทำเสร็จแล้วกับรัฐไทยเสร็จแล้วกับรัฐบาลไทย อืม
ที่ไหนรัฐบาลไทยมันเคยทำนอกประเทศที่ไหนรัฐบาลไทยก็ทำในประเทศไทย
และเสร็จแล้วมีกี่เจ้าล่ะไอ้คนพูดบางคนไม่รู้เรื่อง
บางคนพูดบอกสิบเจ้า คุณต้องมีคุณสมบัติครบทั้งสามอย่างคือ
รางอุโมงค์สถานีโอเคคุณมาดูผู้รับเหมาบางคนเสร็จได้ระบบราง
แต่ไม่มีอุโมงบางคนมีอุโมงแต่ไม่มีสถานี
บางคนมีสถานีไม่มีราง ดังนั้นผู้รับเหมาเนี่ย
ที่มีทั้งสามประการนี้มีอยู่แค่สองเจ้าเองครับ
สองเจ้านั้นก็คือชอการช่างกับอิตาเลียนไทย เอาละอิตาเลียนไทย
คุณก็มาดูการประมูลครั้งที่สองแล้วกันว่าอิตาเลียนไทยก็ไปจับคู่กับใคร
จับคู่กับอินชอนอินชอนก็คือผู้เดินรถไฟที่เกาหลี
อะคุณเปิดแล้วไงคุณบอกให้ทั่วโลกเกาหลีก็มาร่วมกับอิตาเลียนไทย
อิตาเลียนไทยหนึ่งประมูลสองชอการช่างหรือเบม บี อี เอ็ม เบม
ซึ่งก็มีคุณสมบัติครบดังนั้นเหลืออยู่สองเจ้า
แต่ปรากฏว่ามันประหลาดไหมครับ ว่าไอ้เจ้าที่ถูกที่สุดคือเจ้า บี ที เอส เนี่ย
เจ้า บี ที เอส เนี่ยถูกที่สุดโดยการเปิดประมูลครั้งแรก
เขาเสนอมาว่าเขาเอาเงินจากรัฐบาลแค่ เก้าพันหกร้อย เก้าพันหกร้อย ล้าน
ในเงิน เก้าพันหกร้อย ล้านเนี่ยผมเป็นเจ้าของเงิน
คุณมาเอาเงินกับผมเก้าพันหกจากอีกคนนึงมาเอาเงินเจ็ดหมื่น
ก็คือการประมูลอีกครั้งหนึ่งที่ชอการช่างเสนอมาว่าต้องการเงินรัฐ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน
เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านกับ เก้าพันหกร้อย ลบไปลบมาก็คือ หกหมื่นแปดพัน ที่จะต้องเสียหาย
จ่ายเพิ่มขึ้น ทีนี้คุณไปดูอิตาเลียนไทย ฟ้าดินมันเป็นพยาน อืม
อิตาเลียนไทยเนี่ยไม่ได้ตรวจคุณสมบัติมัน เพราะคุณสมบัติมันกรรมการมันติดคุก
เปรมชัยติดคุกเขามีคุณสมบัติอยู่ คุณปล่อยให้อิตาเลียนไทยเข้ามาประมูล
โดยที่คุณไม่ดูคุณสมบัติเขาเหรอเพราะคุณสมบัติเขาเขียนว่ากรรมการ
กรรมการผู้จัดการจะต้องไม่ต้องโทษคดีอาญา
ดังนั้นอิตาเลียนไทยก็ตกไปโดยปริยาย เก่งมากเลยเหลืออยู่เจ้าเดียว
คือชอการช่าง เก่งไหม เก่งมากเลยนะ
แสดงว่าชอการช่างก็จะได้รับงานจากรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ซึ่งประมูลด้วยราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน ครับ
ลบกันรัฐต้องจ่ายเพิ่ม หกหมื่นแปดพัน ล้านในการประมูลครั้งที่สอง
สั้นง่ายเข้าใจแบบชาวบ้าน
ผมอธิบายด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด
ปัญหาของรถไฟสายสีส้มก็เป็นผลประโยชน์ของประชาชนคน กรุงเทพนะครับครับ
ผมไม่ได้มีอะไรที่ไปขัดแย้งกับพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ผมยังไม่ได้พูดถึงวิธีการของภาคภูมิใจที่ไม่มีอุดมการและใช้เงินซื้อเงินซื้อ

เสร็จแล้วก็เอาสอสอกลับมาเป็นคำนวณมาเป็นรัฐบาล
กี่ยุคกี่สมัยแล้วที่พรรคภูมิใจไทยยึดกระทรวงคมนาคม
เหตุผลเพราะอะไรเพราะคุมรถไฟ
รถไฟเพราะอะไรเพราะมาที่เขากระโดงอีก